แน่นอนคุณผู้ชมเราไปส่องดูในโลกโซเชียล
ทวิตเตอร์เนี่ยเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเลยเมื่อคืน ใช่ ถอดถอนอนุทิน
เพราะว่าแน่นอนก็ท่านก็เป็นเจ้ากระทรวง
ดูแลเรื่องของการระงับยับยั้งของการระบาดของโควิดสิบเก้าอยู่แล้ว
คือสิ่งที่มันเป็นประเด็นมาสำหรับคุณอนุทินชาญวิรากูล นะฮะ
จำได้ไหมก่อนหน้านี้ที่โรคโควิดสิบเก้ามันระบาดใหม่
ตอนนั้นตั้งโต๊ะแถลงข่าวคือมีน้ำตาเลยค่ะ

ลักษณะเนี่ยคือก็เป็นห่วงกลัวว่าโรคโควิดจะระบาด
และหลังจากนั้นพอควบคุมได้โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของไทย
ซึ่งถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถ
หลังจากนั้นแกก็ออกมาบอกว่าโรคโควิดกระจอกงอกง่อย
แล้วล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาสมุทรสาครสามทุ่ม
พอผู้ว่าแถลงตัวเลขออกมาตูมแบบนั้นแหละค่ะ
ตกลงโควิดกระจอกไหม
ประชาชนก็เลยนี่เลยฮะ

แล้วก็แฮสแท็กตรวจโควิดฟรีเป็นอันดับที่สองสามตามมา

แต่ว่าอันดับสองสามมันก็เปลี่ยนแปลงไป
แต่ว่าพาคุณผู้ชมมาดูว่าชาวเน็ตชาวโซเชียลเขาอื้ออึงกันอย่างไร
ส่วนใหญ่ก็มองว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะนำงบประมาณนะฮะ
มาสนับสนุนการให้ประชาชนตรวจโควิดสิบเก้าแบบฟรีดีหรือเปล่า

มันอาจจะมีมากกว่าที่เราคิดแล้วมันก็จะทำให้ทุกคนนั้นปลอดภัยเร็วหรือเปล่า
คือถ้าเกิดว่าทุ่มงบประมาณตรงนี้แล้วให้ทุกคนได้ตรวจ
แปลว่าอะไรแปลว่าสาธารณสุขไทย
หรือแม้แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านทำงานเชิงรุกนะ
เพราะที่ผ่านมาลักษณะคือการทำงานคือแบบตั้งรับ

แต่ต้องต้องย้ำแบบนี้ว่าจำได้ใช่ไหมที่สมุทรสงคร

ถ้าไม่ตรวจมันก็ไม่รู้ว่าเป็นหรือไม่เป็น

การตรวจการช่วยของภาครัฐเนี่ยนะฮะ
ประชาชนก็บอกว่าอยากจะให้มันมีการออกมา

ที่จะส่งผลให้การควบคุมมันง่ายขึ้น
ขณะเดียวกันบางคนก็ยังมีการแสดงความเห็นว่า
ยังยกเรื่องของการบริการตรวจโควิดฟรีของเกาหลีใต้เอง
เป็นตัวอย่างว่าควรจะให้รัฐบาลของไทยเอง
พิจารณาแบบเขาดีหรือเปล่า

ระบุว่าหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงร่วมกันถอดถอนอนุทินจากรัฐมนตรี

พร้อมให้เหตุผลว่าคุณอนุทิน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ไม่มีความสามารถในการแก้ปัญหาโควิด๑๙
แล้วบอกว่าโรคโควิดจำได้ใช่ไหม
ผมขออนุญาตเอาข้อมูลในเน็ตมาพูดนะ
ชาวเน็ตเขาบอกว่าเขาจำได้ว่าท่านเคยพูดว่า

หนึ่งในคนที่ออกมาเรียกร้องนะให้ท่านอนุทินลาออกคือนายศรีสุวรรณจันยา
นะฮะเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย

ไงล่ะอนุทินโควิดกระจอกของท่าน
สมุทรสาครปลาเข้าไปห้าร้อยสี่สิบแปดแล้วนะจ๊ะ
แสดงความรับผิดชอบอย่างไรแฮสแท็กลาออกเถอะครับ
นี่โพสต์แบบนี้นะฮะแล้วก็บอกว่าในประเทศที่มีความรับผิดชอบ
นักการเมืองเนี่ยถ้าพูดแบบนี้แล้วแล้วมันผิดพลาด
เขาจะรับผิดชอบด้วยการแสดงการลาออก
อย่างญี่ปุ่นอย่างเกาหลีใต้อย่างไต้หวันอย่างนี้
คุณดูข้อความด้านบนเนี่ยเขาถามเสียหนูล่ะ
นี่เขาก็ถามแบบนี้แหละนะครับ
หลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปนะฮะ
ชาวเน็ตก็เข้าไปวิจารณ์กันหนักมากเช่นเห็นด้วยครับอะไรแบบนี้
เพราะว่าท่านเคยพูดเอาไว้ควรจะลาออก
บางคนก็เห็นแย้งและคอมเมนต์ว่าที่ทำมาดีเกือบปีเนี่ย
จะให้ออกเพราะห้าร้อยสี่สิบแปดคนเหรอนะฮะ
จะเอาใครมาเป็นล่ะจะออกทำไมทำงานกันต่อไป
ผลงานท่านก็มีอยู่อะไรแบบนี้ก็มีสองฝั่งสองฝ่ายแหละนะฮะ

กลางดึกที่ผ่านมาคุณอนุทินก็มีการโพสต์ในโซเชียลเหมือนกัน
ย้ำเตือนประชาชนใส่หน้ากากอนามัยรักษาระยะห่างล้างมือบ่อย
เลี่ยงสถานที่แออัดแฮชแท็กป้องกันโควิด สิบ
อันนี้ท่านโพสต์เองในเฟซบุ๊คของท่าน